ล่าสุดนะครับวันนี้ไผ่ดาวดินได้รับการประกันตัวแล้วหนึ่งคน
ใช่ค่ะ แล้วก็ออกมาจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้วเมื่อช่วงเย็นเย็นที่ผ่านมานะครับ
นายกริจกระแสทิพย์ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะครับเราได้สอบถามข้อมูลไปนะครับค่ะ
ท่านพบเรือนจำเนี่ยบอกกับเราว่าทางเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
ได้ปล่อยตัวไผ่ดาวดินตามขั้นตอนของรัชทัณฑ์แล้วนะครับซึ่งหมายปล่อยตัวจากศาลอาญาส่งมาที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะฮะ ก่อนที่จะได้รับการปล่อยตัวตามขั้นตอนนะครับ
ส่วนที่ผู้ชุมนุมวันนี้มารวมตัวกันที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ แล้วจะปักหลักค้างคืน
เรียกร้องให้ปล่อยตัวแกนนำกับแนวร่วมราศดรหกสามที่ถูกจับกลุ่มดำเนินคดีนั้น
ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพนายกฤษกระแสทิพย์ บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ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
ซึ่งทางผบเรือนจำพิเศษกรุงเทพเชื่อว่ากลุ่มผู้ชุมนุม จะเข้าใจกระบวนการการปล่อยตัวผู้ต้องขังอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นการชุมนุมจึงคิดว่าไม่น่าจะใช่เพื่อกดดันให้รัชทัณฑ์ปล่อยตัวผู้ต้องขังทางการเมือง
เพราะว่าการจะปล่อยหรือไม่ปล่อยไม่ได้อยู่ในการพิจารณาของทางเรือนจำ
แล้วก็มีผู้ที่ไม่ใช่แกนนำด้วยส่วนรุ้งปนัสยาตอนนี้ถูกคุมขังอยู่ที่ทันทสถานหญิงกลาง
ขณะเดียวกันนะครับเรื่องของถนนนะฮะที่ต้องถูกปิดหนึ่งช่องทางจราจรตอนนี้
ถนนหนึ่งฝั่งของงามวงวานหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพเราถามไปยังสอนอทุ่งสองห้อง
แจ้งว่าผู้ชุมนุมขอปิดถนนงามวงวานขาออกนะครับมุ่งหน้าพงเพชรช่วงหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ส่วนขาเข้ามุ่งหน้าเกษตรที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับ จะเปิดการจราจรให้ตามปกตินะฮะ
เพราะฉะนั้นประชาชนถ้าจะใช้เส้นทางเนี่ยมันจะเหลือฝั่งเดียวนะฮะถ้าเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงก่อนนะครับ
ส่วนเรื่องการปักหลักค้างคืนเนี่ยทางสอนอทุ่งสองห้องบอกว่ายังไม่ได้รับการประสานจากทางกลุ่มผู้ชุมนุมมา